แหละครับตอนแรกก็คิดว่ากรณีของคุณพิงกี้แล้วก็ต่อเนื่องมาที่คุณแมน
สุดท้ายก็มีข่าวเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากเพจเพจหนึ่งเนี่ยนะครับชื่อว่าเพจ
เขาได้มีการติดต่อมาหาทางผมก่อนเลย

คืออยากให้ผมเองได้มีการนำเอานักแสดงชายคนหนึ่ง

ให้ผมเองเนี่ยนะครับได้เอามาสัมภาษณ์
แล้วก็ให้มีการพูดคุยว่าจริงแล้ว

สัยคุณเป็นคนแบบนี้ไง เอาแล้ว
หนุ่มอีหนุ่มอย่าเพิ่งอ่านข่าวไปอ่านข่าวไปอีชั่วอย่าแว้ง
เร็ว ไม่ก็คือเรื่องของเรื่องคือเขาติดต่อมาบอกให้ผม
เอานักแสดงชายท่านนี้มาสัมภาษณ์ในรายการโหนกระแส
ปรากฏว่าผมเองเนี่ยก็ได้ได้มีการพูดคุยว่า
เกิดอะไรขึ้นนะฮะก็ปรากฏว่าทางฝั่งเนี้ยทางฝั่งของเพจเนี้ยนะฮะเขาก็บอก
ผมว่ามันมีเรื่องราวแบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาก็ส่งเขาก็ส่งไอ้เจ้า
เมื่อกี้ที่คุณได้เห็นไปเนี่ยนะไอ้ไอ้อัพไลน์ดาวต่างๆให้ผมดู ผมก็เลยติดต่อ
ไปที่ทางกระทิงแต่ปรากฏว่าวันนี้กระทิงเองเนี่ย เขาติด เขาติดงานเข้ามาไม่
ได้ผมก็เลยแจ้งกลับไปทางเพจเนี่ยบอกว่ากระทิงเนี่ยติดงานนะคือเขาเขา
ไม่สะดวกมาอืมอ่าหลังจากนั้นเพจเนี่ยเขาเลยบอกไม่เป็นไรครับถ้างั้นเดี๋ยว
ขออนุญาตทำทำหน้าที่ของผมต่อไปเลยเพจนี้ก็เลยมีการเปิดต่อมา
นะครับว่าอักษรเนี่ยเป็นอักษรย่อกอไก่ซึ่งตอนแรกก็ยังไม่ได้มีนะ
เออก็เป็นอักษรย่อกอไก่แล้วก็อีกคนหนึ่งคือบ่อใบไม้หลังจากนั้นทุกคนก็
พยายามเดากันหรือทายกันว่าสุดท้ายก็ไปทายว่าเป็นกระทิง แล้วก็จริง
ด้วยนะฮะปรากฏว่าคือในเมื่อวานนี้ตอนกลางคืนนะฮะช่วงประมาณสักทุ่มหนึ่งมั้ง
ลงเป็นชาร์ตนี้ขึ้นมา เป็นชาร์ตเกี่ยวกับเรื่องของการ ลงทุนนะฮะก็จะมีชื่อของขุนณรงค์
เห็นไหมฮะก็คือกระทิงเนี่ยแหละครับหนึ่งล้านสองแสนบาท
ขวามือสุดที่เห็นเป็นสีสีฟ้าเห็นไหมเอากล้องจับไปทางนู้นหน่อย
ขวามือสุด อ่าไปเร็วๆหน่อย อ่านี่ สิบสี่
ดาวไลน์เนี่ยนะฮะก็จะเริ่มต้นด้วยกำมันก็คือบอล
ก็เป็นหนึ่งนักแสดงแปดแสนสองหมื่นบาทนะครับ

มันมีอันสุดท้ายนะครับอะไปอีกหน้าหนึ่งมีไหมน้ำเอ้ย
นี่ฮะข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นชื่อของคุณโต
เนี่ยนะฮะ คุณโตศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ไม่ได้มีใครมาต่อเขา เห็นไหมฮะ อัน อืม
นี้ครับก็คือจะเป็นประเด็นทีนี้ถามว่ากระทิงเองเนี่ยนะฮะเอ่อ
ประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยสังคมก็จับตามองทันทีว่า
คือ หนึ่ง นะฮะไปชักชวนใครมาแล้วทำให้เกิดความเสียหายหรือเปล่า
นะครับสอง กระทิง พร้อมที่ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
ในทางด้านการเงินเส้นทางการเงินทุกสิ่งทุกอย่างไหม อืม
แล้วหนึ่งในนั้นก็ยังมีกระปุกพัชรา
ก็คือลงทุนไปหกแสนสอง
มีลูกทีมอีกห้าคนเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับ
ลูกทีมคนอื่นก็อีกสิบเอ็ดคือเฉลี่ยแล้วเบ็ดเสร็จเนี่ย
Line up ไอไอไอไอ up up เขาเรียกว่า upline ของเขาใช่ไหม upline ของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นกระทิง
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะบอกได้ว่าเวลาถ้าเกิดว่าใครจะซื้อเนี่ย
มันจะต้องใช้ใช้เหมือนกับใช้ชื่อหรือใช้ใช้สมาชิกของเขาอะ

นึกออกไหมเออมันจะเป็นอะไรลักษณะแบบนั้น
ทีเนี้ย พอถูกเปิดออกมาเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า
เรื่องนี้เนี่ยสังคมก็ฮือฮาทันทีนะครับว่ามันยังไงกันแน่
ทางฝั่งว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์นะครับ
ท่านก็เป็นเลขานุการมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ท่านก็เปิดเผยถึงเรื่องนี้นะครับบอกว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ย
ซึ่งเข้าข่ายความผิดฐานฟอกเงิน
ไม่ใช่การเข้ามาเล่นแชร์ในระบบ
ที่การดำเนินคดีจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
ก็คือหากเล่นแล้วไปชักชวนผู้อื่น
แล้วผู้อื่นเสียหายมาแจ้งความร้องทุกข์
อันนี้ต้องมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินว่า

อันนี้ก็คือในมุมของทาง

ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับ ท่านบอกว่ายังไม่พบชื่อของดาราชายคนนี้
แล้วมีการชักชวนผู้อื่นให้มาร่วมลงทุนจริง

ไม่ได้มีการมาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ

หรืออาจมีการพูดคุยกันระหว่าง
เหมือนกับพูดคุยกันระหว่างแบบคนที่เล่นนะฮะ

พบว่ามีชื่อบุคคลที่ไปลงทะเบียนในระบบ
ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คนถึง หนึ่งหมื่นสามพัน คน อืม
แต่มีผู้ที่มาแจ้งความร้องทุกข์เพียง เก้าพัน กว่ารายเท่านั้น หากมีผู้ที่รับความเสียหายจากการถูกชักชวนของดาราชายท่านนี้ มาแจ้งความได้เลย เนี่ยนะครับ อืม
ในมุมของทางท่านธนกิจท่านก็พยายามจะบอกว่า
คือกระทิงเองเนี่ยเป็นอัพไลน์
มีลูกข่ายลงมาสิบสี่คน
คนนี้แน่นอนว่าคนนี้มาแตกอีกสิบหก
คนนี้มาแตกอีกเท่านี้คนนี้มาแตกอีกเท่านี้
แต่ในกลุ่มเนี้ยถ้าเกิดมีคนใดคนหนึ่งเนี่ย
เสียประโยชน์แล้วไปแจ้งความว่าเขาเนี่ยถูกหลอกให้ลงทุน
หัวเนี่ยโดน ไล่ไปเลย
เขาซื้อจากใครสมมุติว่าเขาซื้อจากมดดำ

มาจากไหนมาจาก พี่ ผัดไทยจาก พี่ผัด

พอไล่เสร็จเขาจะไปตรวจเส้นทางการเงิน

ถ้าเกี่ยวข้องคุก
ประมาณแบบนี้แต่อันเนี้ยค่ะ
ทางท่านธนกิจก็บอกว่ามันต้องแยกเป็นสองอย่าง
มุมหนึ่งอย่างกรณีของพิงกี้
พิงกี้เนี่ยไปมีเชือกไปมีชื่อในระดับหัวเลย
เป็นหุ้นส่วนใหญ่ พี่ พี่ชายพิงกี้ เป็นหุ้น ส่วน
คือบริษัทแรกเป็นของอภิรักษ์
ร่วมกับ พักพวกเขา
บริษัทที่สองเป็นบริษัทของอภิรักษ์

บริษัทที่สาม ก็เป็นอภิรักษ์

บริษัทที่สี่เป็นอภิรักษ์
ร่วมกับแม่พิงกี้และพิงกี้
บริษัทที่ห้าก็เป็นอีกหนึ่งบริษัท

บริษัทนี้เนี่ยคือเฮด
ก็ปรากฏภาพร่วมกับร่วมถ่ายภาพ
กับกลุ่มของอภิรักษ์แล้วก็ผู้บริหาร
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการตรวจเส้นทางการเงิน
แล้วเขาบอกว่ามีเส้นทางการเงินเชื่อมโยง
เพราะฉะนั้นถึงได้มีการเรียกมารับทราบข้อกล่าวหา

ถ้าชี้แจงไปแล้ว มันรอด
หรือชี้แจงไปแล้วปังขึ้น
ชี้แจงไปแล้วบอกได้ว่าเงินเส้นนี้มาจากตรงนี้
ตรงนี้มาจากตรงนี้ ที่มาที่ไปได้ ที่มา

ไปสู่อายการ อายการก็จะสรุปสำนวนแล้วก็ส่งฟ้องศาล
ถ้าผิดนะถ้าชี้แจงไม่ได้ก็คุก
แต่กรณีของกระทิง ทางธนกิจบอกว่าเป็นอีกแบบหนึ่ง
เป็นการชักชวนให้มาเล่นแล้วถ้าเกิดมีผู้เสียหายไปแจ้ง

ยังไม่มี เสียหายเข้าไปร้องทุกข์หรือไปแจ้งความ
ใช่คือคือมันแบ่งเป็นสองกลุ่มไง
กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มของอัพไลน์หรือผู้ชักชวนที่แบบให้ไปลงทุน
ถ้ามีผู้เสียหายอยู่ในกลุ่มของเขาไปแจ้งความ
มึงโดน แต่ถ้าเกิดมีการไกลเกลี่ยกันไปก่อนหน้านี้ ใช่

พรุ่งนี้มาแต่ในมุมของคดีความเนี่ยแน่นอนว่า
เข้าใจได้ว่าคดีความยังไปไม่ถึง
แต่เรื่องของสังคมเป็นอีกเรื่องหนึ่ง

เพราะว่าอะไรเพราะกระทิงก็คือเป็นคนสาธารณะ
เวลามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นก็จำเป็นต้องชี้แจง

ท่านก็บอกเลยบอกว่าให้ทุกอย่างให้เป็นไปตามกระบวนการเลย อืม
คือถ้าเกิดผิดเราก็จะมีมาตรการในการลงโทษ

แล้วมันปรากฏจริงว่ามีการไปโกงเขาหรือมีการไปเขา
ก็มีมาตรการการลงโทษ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้กระทิงชี้แจงด้วยเหมือนกันว่า

กระทิงพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการไหม
กระทิงพร้อมที่จะเดินเข้าไปหาทางเจ้าหน้าที่
แล้วบอกเขาบอกว่าผมขออนุญาตมาชี้แจงข้อเท็จจริง
ผมยินดีที่ให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของผม

ถ้าอย่างนี้ความจริงก็จะปรากฏว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
แต่ไอ้กรณีที่ว่ากระทิงไปชวนคนนั้นมาเล่นคนนู้นไปเล่น
อันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะมีคนมาแจ้งความกับถิงไหม อืม
ว่าเป็นผู้เสียหายกับกลุ่มของกระทิง
แล้วอย่างกรณีแล้วพรุ่งนี้คุณคุณบอลไปไหมครับพี่
บอลก็ไป ก็คือมารายการพี่เหมือนกัน
ใช่ มันเป็นเคสเดียวกันไหมคะ?
เป็นเคสเดียวกันเพราะบอลอยู่ในในใน คือคือกลุ่มเล่นบาส

นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ทำไมกล้ามมันย้ายใหญ่วะ
ไม่อยากก่อนเขานี่มากเขาเล่นละคร เดี๋ยวกูถามไปดิมันต่อยกูไหมเนี่ยพรุ่งนี้
นี่ไม่ใช่ต้องดูอีกอันนึง

ชาร์จเนี่ยเออ
เห็นไหมอัพไลน์ข้างบนเนี่ยเป็นเห็นไหม
เป็นขุนนรงค์เห็นไหมเนมเขาเป็นขุนนรงค์

เห็นไหมอันนี้คือเป็นลูกทีม
ของขุนนรงค์ก็คือของกระทิง
เป็นกลุ่มเพื่อนพวกนี้เป็นกลุ่มเพื่อนกันทั้งหมด
ก็คือเป็นวง เพื่อนเป็นแฟนในกลุ่มเดียวกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอความเสียหายมันเกิดขึ้น

คนที่อยู่อันเดอร์ของขุนนรงค์ก็คือกระทิง
ไปแจ้งความกระทิงโดน
ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่อันเดอร์
ของกำมันหรือบอลสิบเจ็ดคน
คลิกไปที่สิบเจ็ดคนของกำมันถูกไหมคะ อะสิบเจ็ด

ถ้าสิบเจ็ดคนนี้หนึ่งในสิบเจ็ดคนนี้ไปแจ้งความกำมัน
ว่ากำมันทำชักชวนเขาให้เขาเสียเงิน

ก็ต้องไล่ขึ้นไปที่ขุนกระทิง ไม่ใช่ขุนนรงค์ อืม

แต่อย่างกรณีคือพี่โตคืออยู่ในกลุ่มนี้ถูกไหมคะ โตก็อยู่ในกลุ่มนี้ แต่
โตอย่างที่วันนี้ แต่คุณโตที่บอกว่าเสีย
เจ็ดแสนอ่าคือคือตัวโตเองเนี่ยเขาก็ได้มีการออกมา

หลังจากที่มีการถูกเชื่อมโยงเนี่ยนะครับ
คือคุณโตก็บอกว่าตามที่มีข้อมูลปรากฏออกมา
ข้อเท็จจริงก็คือเรื่องนี้เนี่ยนะเมื่อปีหกหนึ่ง
รุ่นน้องนักแสดงซึ่งเล่นบาสด้วยกันนะครับ

แล้วก็ได้มีการส่งเว็บต่างเนี่ยเข้ามาให้ดู
พอดูแล้วเนี่ยมันน่าสนใจ
แล้วในนี้มันระบุบอกว่าผลตอบแทนเนี่ยมัน สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงใน หนึ่งถึงสอง เดือน
ทางคุณโตเนี่ยก็เลยบอกว่าคุณโตลงทุนไปเจ็ดแสนบาท
โดยในช่วงแรกเนี่ยได้รับผลตอบแทนกลับมาจริง
จนกระทั่งเมื่อปี หกสอง เริ่มมีปัญหาผลตอบแทนไม่ได้เหมือนเดิม
เข้าไม่ได้และเริ่มมีประเด็นตามในที่ปรากฏเป็นข่าว
ผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ดำเนินการแจ้งความในตอนนั้น
เพราะคุณโตบอกคุณโตเองรู้สึกว่าอับอาย
แล้วก็เหมือนกับตัวเองไปหลงเชื่อเรื่องแบบนี้
ในการลงทุนในรูปแบบนี้ ผมเข้าใจว่าเป็นการลงทุนอย่างเดียว
ไม่ทราบว่ามี upline downline ด้วย
จนเมื่อคืนมีข้อมูลปรากฏออกมาผมตกใจมากประมาณนี้นะฮะ
แล้วก็ได้ทราบว่าตัวเองนั้นกลายเป็นผู้ลงทุนในลักษณะถูกลูกทีม
เป็นลูกทีม ซึ่ง downline ของผมเป็นศูนย์

ไม่ได้ไปชวนใครต่อ ไม่ ไม่ชวนใคร

ก็คือเสียแค่เจ็ดแสนไปก็จบไป
นี่แหละครับก็วันนี้เองเนี่ยนะฮะ
ทางฝั่งของเอ่อรองกรรมการผู้อำนวยการสำนักกิจการและสื่อสาร

ท่านก็ได้เดินทางไปที่กระทรวงยุติธรรมนะครับ

ก็เลยรีบไปยื่นซะก่อนนะครับ

กระทิงเนี่ยจะออกมาชี้แจงยังไงในวันพรุ่งนี้
ซึ่งแน่นอนตอนนี้ก็มีหนังสือมาบอกแล้วว่า

ก็ต้อง ไปชี้แจงข้อเท็จจริงพูดง่าย
ต้องบอกว่าคือพอมันไม่มีเจ้าทุกข์

หรือไม่มีใครเขาก็ไม่สามารถที่จะไปดึงมาได้
ถูกไหมแต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ
กระทิงก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจ

แล้วบอกเลยบอกผมเนี่ยต้องการชี้แจงข้อเท็จจริง
และผมพร้อมที่จะให้แบบตรวจสอบทุกอย่าง
กล้าหรือเปล่า เออ อืม
ถ้ากล้าผมเชื่อว่าสังคมอะ

สังคมก็ต้องติดใจไง

กระทิงเป็นเหยื่อแล้วเหยื่ออะไรอะ

จะพูดแค่ว่าเป็นเหยื่ออย่างเดียวก็ไม่ได้
เพราะเราเป็นคนของสังคม
พอเขาบอกมาแบบนี้เราก็ต้องชี้แจงว่า
มันเป็นแบบนี้ มันจะได้สิ้นสงสัยกันไป อืม
เท่านั้นแหละ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ